ส่วนในบ้านเรานะครับการแข่งขันก็ถ้าเกิดว่าเร็วสุดคือวันที่สองพฤษภาคม
นะครับนักเตะตอนนี้ก็รักษาสภาพความฟิตอยู่ที่บ้านครับ โปรแกรมของหลายทีมก็คงจะไม่ต่างกันมากนะครับ
แต่ว่าเรามีภาพของทีมแข้งเทพนะครับเป็นการเวิร์คเอาท์ฟอร์มโฮม
นะครับนักเตะทุกคนก็มีตัวอย่างทั้งมิก้าชูนวลศรีสรวัตรเดช
มิตรอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับพิรพัฒน์โนชชัยยา
ธนานันป้อมบุภาดูเป็นจอรวมนะครับส่วนคนนี้ครับ
ก็เป็นโรดิโกสกินาลีนะครับฟิตเน็ตเทรนเนอร์ของสโมสรครับ
คือเขาก็อยู่ในที่กลางนะครับแล้วก็สั่งทุกคนทำพร้อมกันนะครับ
เป็นการทำผ่านวีดีโอคอร์แล้วก็มีมาโนโพกิ้งกุญซือคอยติดตามนะครับ ดูในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดเลยครับ
นี่ครับแต่ละคนทำกันเอเบอร์ตอนนะครับ โปรแกรมหลังจากนี้ก็ต้องดูนะครับ
ว่าจะทำได้เต็มที่ต่อเนื่องขนาดไหนนะครับ
ก็หวังว่าจะได้กลับมาเตะโดยเร็วเลยครับส่วนบรรดาดาวรุ่งของเมืองทองครับ
นำโดยสหรัฐอยู่เย็นที่เป็นกัปตันทีมนะครับ แล้วก็มีสริงคารพรมสุภะนะครับ
ได้มีการ ฟิตร่างกายนะครับอยู่ที่บ้านของตัวเอง
พร้อมกับแนะนำถึงวิธีการออกกำลังกายในท่าต่าง
คนนี้น่าจะเป็นวัฒนาพลายนุ่มนะครับก็รักษาร่างกายก่อนเกมลีกที่จะกลับมาเตะกันอีกครั้ง
ส่วนเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็มีคุณวิติติยภัยรัฐนะครับ
ปรึกษาสโมสรได้ทำการมอบอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมแคมป์เยาวชน
ให้กับสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
เพื่อกักตัวผู้ป่วยแล้วก็เฝ้าระวังโควิดสิบเก้า
โดยทางเชียงรายนั้นจะใช้สถานที่ไป
จนกว่าสถานการณ์นั้นจะเข้าสู่ภาวะปกติเลยนะครับ